มาดูต่อข่าวนี้หน่อยค่ะขับรถลากหมา มีมาให้เห็นกันอีกแล้วค่ะ ครับ เออ ครับ
คราวนี้เนี่ยเป็นคุณลุงสูงอายุแล้วคนที่เขาขับตามไปเนี่ยต้องรีบตะโกนบอกลุงเลย
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าหมาเป็นยังไงดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
เฮ้ย ทำไมทำอย่างเงี้ย

ทำไมเขาจะกระทืบคุณตายไม่รู้ตัวไง เขาเรียกเขา เป็นไเอามันมาไหม ทรมานมันทำไม ทำอย่างเงี้ย
แล้วมึงไปไหน

ปรบรรทามานเมื่อไหม
พาไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหนี่แหละฮะคนขับรถตามก็บอกว่าโอ้ยทำงี้ได้ไงลุง
ลุงพาไปหาหมอเลยมันตายหรือเปล่าไม่รู้
แต่ข่าวนี้ต้องฟังจนจบนะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องราวนะ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยลุงเอาหมามาผูกไว้หรือยังไง
ลุงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ค่ะต้องบอกก่อนคลิปนี้
เขาก็เซฟเก็บเอาไว้ได้ทีนี้ก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยค่ะ
คุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุก่อนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนถนนสายสระบุรีหล่มสัก
อยู่ใกล้กับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหล่มศักดิ์ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขา ขับรถไปบนถนนแล้วเขาตกใจไงครับ
เพราะเห็นว่ารถเก๋งของคุณลุงเนี่ยดูสิท้ายรถมันมีเชือกผูกลากแล้ว
หมามันนิ่งแล้วอะคุณสุดสกุล มันตายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ทรมานมันแบบนี้ ทีนี้คนถ่ายคลิปก็เลยตะโกนบอกว่าให้ลุงจอดรถเพื่อที่จะช่วยหมา
แต่เหมือนกับลุงตอนนั้นมันไม่ได้ลุงยังไม่ได้ยิน
ลุงขับต่อไปอีกแป๊บนึงถึงจะหยุดรถแล้วก็เปิดประตูลงมาแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป คุณลุงเนี่ยอายุน่าจะสักประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยนะคะ แล้วสิ่งที่ตามมาดูสิมีมอเตอร์ไซค์
คือก่อนหน้านี้คลิปนี้ภาพเหล่านี้มันปรากฏในโลกโซเชียลด้วย
ทำไมทรมานสัตว์ขนาดนี้และคนเขาเข้าไปด่าคุณลุงคนนี้ยับเลย
โดน ใช่ค่ะหาว่าลุงใจร้ายบ้างแหละทำไมเอาหมามาผูกไว้ท้ายรถแล้วขับลากไปแบบนี้ ยับเยินเลยฮะ
บอกว่าคุณลุงพาน้องหมาไปหาหมอที่หล่มศักดิ์สัตวแพทย์เรียบร้อยแล้วครับ
หมอฉีดยาแก้อักเสบให้ เพราะว่าหมาเนี่ยมีรอยถลอกนิดหน่อย เนื่องจากลากมาไม่ไกลนัก
ทีนี้ฟังต่อนะลุงอะไม่รู้ ใช่คาดว่าหลานคงเอามาเอาหมามาผูกไว้ ลุงไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์ผู้ช่วยเหลือเนี่ยได้พบเห็นที่หน้าการไฟฟ้าหล่มสักก็เลยพยายามหยุดรถทักท้วงคุณลุง แล้วก็ติดตามอัปเดตอาการน้องหมามาให้
ก็เท่ากับว่าออกจากบ้านมาไม่ไกลนะฮะก็มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพอลุงรู้ตัวลุงก็รีบนำหมาไปหาหมอ
หมอก็ปลอดภัยแล้วแต่ลุงยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเอา เอาหมามาผูกไว้หลังรถอาจจะเป็นหลานก็ได้
แล้วก็มีคนที่เป็นพลเมืองดีคนที่เขาเห็นเนี่ยมาทักท้วงมาเรียกคุณลุงนะคะแต่เอาเป็นว่าลุงพาหมาไปหาหมอเรียบร้อยแล้วแล้วหมาก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ